ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

เพราะนี่คือปัญญาปัญญาปัญญา
ยังแจ๋วอยู่นะครับ อยากให้แจ๋วไปเรื่อย
สำเร็จนะครับสำเร็จถูกต้องเนื้อทุกท่อนทุกคำนะครับ
เพลงนี้ก็คือเสรีขอพรจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ
จากคุณเสรีรุ่งสว่างเป็นเพลงร่วมสมัยอีกเพลงหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากนะครับ
ก็นักร้องถือว่าเป็นเพลงมงคลนะครับ
เพราะมีเรียกว่าครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อต่างมากมายอยู่ในเนื้อเพลง
ครับ ก็เหมือนคุณสรพงศ์ดิ เขียนชื่อเอาไว้หรือว่าอะไรฮะ

ปลาร้าแล้วเขายังเซียนไฮโรด้วย ผ่านมาแล้ว ตอนนี้มีเงินหนึ่งหมื่นแล้วอยู่ในกระเป๋าแล้วก็ไม่เสียชื่อ คือไม่เสียชื่อแล้ว ไม่เสียชื่อเป็นดีเจเป็นบุคคลที่อยู่ในวง
คุณปัญญาตอนนี้พร้อมนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่

นี่จะเป็นครั้งแรกที่คุณปัญญา

ในจำนวนสามเพลงที่ผ่านมา

ไม่อยากจะคิดสงสารเนี่ยเห็นไหม โอ้โห
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร

สงสาร ยาที่นั่นแหละ โอ้ใช่
มีอยู่ยุคนึงดังมากไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร นั่นไง
มือเขาขยับได้เหมือนมังกรมีชีวิต

บอกสักแล้วเหนียวฟันไม่เข้าไปท้านักเลง

เพลงที่สี่นี้
มูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว สองหมื่นนะครับ
คุณปัญญาจะเล่นหรือจะหยุดครับ

คุณปัญญาเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดรายการ

ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ยังเหลือสาม
ตัวใช่ไหม ใช่ครับเลือกได้สามครับ
เลือกได้สามจะใช้หมดเลยก็ได้
หรือจะใช้ทีละตัว
ถ้าไม่มั่นใจใช้ได้เลยนะครับนี่เพลงที่สี่แล้ว
ทำยิ้มให้ดวงใจไม่ขีดเขียน

ไม่ใช้แสดงว่ามีความมั่นใจ

ถ้ามั่นใจ กดตอบเลยค่ะ
พร้อมไหมครับคุณปัญญา พร้อมครับ
เอาละครับพร้อมแล้วไม่ใช้ตัวช่วย
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาทถ้าร้องได้ไปสู่เพลงที่ห้า
ถ้าร้องผิดคำเดียว กลับบ้านทันที

เพลงที่สี่มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ

ยิ้มให้ ดวงใจพี่ดัง
บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด
โอ้โอนวลน้อง ขอจองตัวเจ้า
อยากเป็นแฟนนงเยาว์ได้หรือไม่
จะส่งน้องถึงเรือนและกลัวจะโดนไล่
หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เรียบร้อย คุณสนุกคุณยืน ข้างล่างกำลังกำลังมีการโต้เถียงเรื่องอะไรกันอยู่ ระสำระสายอะไรคะคุณคุณสรพงษ์ก่อวอร์ดอะไรคะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เขามีปัญหาอะไรเคลียร์เขาหน่อย ทำไมเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้น สนุกว่าไงสนุกว่าไงเมื่อกี้สนุกว่าไง ตากลม

เอาตัวคุณปัญญาเองดีกว่า

ผิดเต็มประตูเลยฮะ ครับมันจะมาตอนสบตา อุ้ย
คุณสรพงษ์ชาเขียวแล้วมันหมั่นไส้เลยครับ

อ๋อเหรอ สรพงษ์แสงสีครับไม่ได้ชาเขียว อ๋อ

สบตาเมื่อดังภาพติดฝังเตือน

สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือน อ่า

มั่นใจเลย ขอร้องเพลงใหม่ได้ไหม

เชื่อผมถ้าคุณมั่นใจคุณร้องไปเท่าที่คุณคิดว่ามันถูกก็ต้องถูก

มาดูกันมาลุ้นไปพร้อมกันกับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับว่า
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณปัญญาร้องได้หรือร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
น้องใจน้องใจน้องใจน้องใจ
และเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง